คุณผู้ชมคะมาดูกรณีโต๊สอัครรัฐนักแสดงหนุ่มที่ถูกอดีตแฟน
แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาเรื่องของการทำร้ายร่างกายและนวงเหนียวกักขัง
เมื่อวานนี้โต๊ดอัครรัฐได้ไปให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวน
แล้วก็บอกว่าอยากจะมายืนยันความบริสุทธิ์
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวแต่อย่างใดค่ะ
นายอัครรัฐจิตสิริหรือโต๊สอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นดารานักแสดง

ไปพบพันธ์ตำรวจโทอลงกรสิริสงครามรองผู้บังคับกำกับการฐานะ
หัวหน้าพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลโชคชัย
ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ไปให้ปากคำ
คดีที่นางสาววิสันสยาพักสุภกุลหรือฟ้าอายุ ยี่สิบสาม ปี

นายอัครรัฐบอกว่าสาเหตุที่ไปพบพนักงานสอบสวน
ก็เพื่อจะแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาว
ยอมรับว่าเคยคบหาเป็นแฟนกันจริง

ส่วนรอยฟกช้ำที่พบตามร่างกายฝ่ายหญิงเกิดขึ้นได้อย่างไร

แล้วก็จะมีการชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดอย่างเป็นทางการ
ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้
ลองไปฟังเสียงในโต๊ะอัครรัฐกันหน่อยนะคะ
เคยเป็นแฟนกันครับผมแต่ว่าเราไม่เคยเลิกติดต่อกัน
แต่มันมีเรื่องอะไรที่แบบซับซ้อนอะลึกๆอะคือแบบ

เขาจะคิดว่าผมเป็นคนแบบนี้แบบนั้น
แต่ผมอยากจะพูดว่าทุกคนอะ

แฟนผมนิสัยยังไงนั่นแหละครับ
แล้วเห็นว่ามีการโพสต์เฟซบุ๊กแล้วเรา
ข้อความนั้นเป็นเพราะว่าเราอยากลบเองหรือว่า

ผมก็แบบอยากจะอยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่า

เพราะว่าผมก็เป็นผู้ชายใช่ครับ

ซึ่งพันธุ์ตำรวจโทอลงกรบอกว่า
สอบปากคำในโต๊สนี่อยู่สักประมาณ
สามสิบนาทีนะคะแล้วก็นำตัวไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
ซึ่งในโต๊สยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่ก็เลยอนุญาต
ปล่อยตัวกลับไปก่อนแล้วก็จะนำพยานมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ภายในสัปดาห์หน้าค่ะในโต๊สเนี่ยเป็นดาราในสังกัดของ
พี่พศอานนท์ผู้กำกับชื่อดังทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยไปสอบถามพี่พศนะคะว่ารู้เรื่องนี้หรือยังยังไงบ้าง
พี่พศก็ตอบกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราสั้นว่ารู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วโดยดารานุ่มคนนี้ก็บอกกับพี่พศว่า
เขาไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายอะไรแต่พี่พศก็ไม่ขอให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติม
จากว่าดูแลเพียงเรื่องงานเท่านั้นส่วนเรื่องคดีความ
ปล่อยให้ดารานุ่มเป็นคนจัดการเองแต่พี่พศเขาโพสต์เฟซบุ๊กนะ
ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเขาโพสต์ว่า
ถามกันเข้ามามากมายเหลือเกินว่าเด็กในสังกัดพี่ไปทำร้ายผู้หญิงจริงไหม
บอกเลยไม่รู้เท่าที่คุยกับเด็กพี่ผู้หญิงคนนี้
พี่เป็นคนสั่งให้เลิกคบเอง
เพราะถ้าคบต่อไปจะไม่มีงานสุดท้ายเด็กพี่ก็เลิกคบ
แต่มันดันไปคุยกับผู้หญิงคนใหม่ผู้หญิงคนเก่าก็บอกให้เลิกคุยกับคนใหม่
ไม่งั้นจะทำให้เสียชื่อเสียงแค่นี้แหละที่รู้
แล้วก็บอกในเฟซบุ๊คด้วยว่าอย่าเพิ่งฟังความข้างเดียว
เดี๋ยวจะมีหลักฐานไลน์ที่คุยกับเด็กพี่มาลงให้ดูกันนะ
ตอนนี้ขอนอนก่อนตีหนึ่งแล้วคือโพสต์ตอนตีหนึ่ง
ค่ะทางฝั่งของคุณฟ้าสันสยานะคะนางแบบก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะ
บอกว่าหนูจะทำแบบนั้นทำไมทำร้ายร่างกายตัวเองไปทำไมนะคะ
มีคนที่เคยเป็นอดีตแฟนของคุณโต๊ดอัครรัตน์เนี่ยมาให้กำลังใจ
บอกว่าตัวเองก็เคยโดนเหมือนกันอันนี้ต้องฟังความจากทุกฝ่ายนะคะ
คือนางแบบสาวคนนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะเมื่อวานนี้
เขาบอกละเอียดเลยคือตัวในโต๊สเนี่ยไม่ได้บอกละเอียด
บอกว่าเดี๋ยวรอแถลงข่าววันจันทร์แต่นางแบบคนนี้เขาบอกว่า
สองเลยก็คือโชว์เลยโชว์แผลให้ดูบอกว่าทะเลาะกันจริงถูกทำร้ายร่างกายจริง
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้สร้างเรื่องไม่ได้อยากจะเป็นข่าว
ไม่ได้จะเกาะกระแสเพื่อให้ดังจะมาทำร้ายร่างกายตัวเอง

ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยก็ต้องไปดูเรื่องของการตรวจร่างกาย
ของนางแบบสาวคนนี้นะคะผลจะออกมาสัปดาห์หน้าก็จะรู้แล้ว
ว่าถูกทำร้ายร่างกายหรือยังไงถูกใครทำกันแน่นะคะ
เดี๋ยวติดตามกันได้เพิ่มเติมในช่วงของบันเทิงไทยรัฐ